สบาย
ที่เสียหายเนอะตอนนี้หักลบกบหนี้ให้ทุกอย่าง
ก็เหลือเก้าแสนค่ะ ค่ะ เก้าแสนกว่าบาท

รวมหมดแล้วทั้งตัวหยกทั้งตัวทุกคนเลย
ที่ที่ฝากป่านหยกขึ้นมานะคะ

คือแม่ทีมอย่างที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเราอย่างนี้ค่ะ
ที่เรามารวมยอดกันในวันที่เรารู้ว่าเขาหนีไปแล้วเนี่ย

บางครั้งเราก็คิดอยู่ว่าถ้าถึงวันหนึ่งถ้าแบบโดนโกงมานะ
เราก็กลัวความเสียหายตรงนี้
แต่ก็ยังไม่คิดว่ามันจะเร็วอะไรขนาดนี้ค่ะ
ก็เลยว่าเดือนนี้เดือนนี้ก็เลยแบบมีญาติพี่น้องมีเพื่อน
ก็เลยโดนไปสามล้านกว่าบาทเลยค่ะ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
วันนี้อังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ
เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแชร์แม่
มณีนะครับหรือที่หญิงสาวคนนี้ที่เขาใช้ชื่อว่ามณีเนี่ยหรือ
แม่มณีเขาจะบอกว่าเป็นการลงทุนออมเงินกับแม่มณีก็ตาม
นะครับแต่ว่าตอนนี้ความเสียหายมีเยอะนะครับนี่ฮะที่เขาชวนมาลง
ทุนออมเงินกับแม่มณี ได้ดอกผลเนี่ยโอ้โห เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจาก
นั้นก็มีทั้งผู้ที่มาฝากเงินหรือว่าเล่นแชร์กับแม่มณีโดย
ตรงก็มีเป็นลูกข่ายแล้วก็ไปหาลูกข่ายต่อต่อต่อกันอีกก็มีเยอะ
ไปหมดนะครับอาจจะหักเปอร์เซ็นต์อะไรยังไงก็ว่ากันไปหนึ่ง
ในนั้นก็คือมะนาวมะนาวอดีตเจ้าสาวที่เคยถูกพาคินเทตอน
งานแต่งไปอะครับ นี่ก็เลยเป็นข่าวดังขึ้นมาทั้งแม่มณีแล้ว
ก็น้องมะนาวนะครับเดี๋ยววันนี้ถามตรงตรงจะคุยกับผู้เสียหาย
นะครับแล้วก็ทนายความที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ที่เขาเดือดร้อน
จากกรณีนี้ด้วยนะครับจะได้พูดคุยสอบถามกันว่าเออ ทำไม
ถึงไปเชื่อแล้วก็ลงทุนลงเงินไปขนาดนั้นสุดท้ายแล้วตอน
นี้ก็ยังตามหาตัวกันอยู่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับใน
วันนี้ สารอนุมัติหมายจับ แม่มณีหรือว่านางสาววันธนีทิพย์
ประเวท ชื่อเล่นจริงแล้วชื่อเดียนะอายุยี่สิบแปดปีพร้อมกับแฟน
หนุ่มอีกคนนึงนะครับ ถูกออกหมายจับทั้ง หมายจับที่ทาง บก.
ปอศ ไปขออนุมัติหมายจับแล้วก็สารที่จังหวัดอุดรธานีที่
ตำรวจที่อุดรธานีได้รับแจ้งจากทางผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยสา
อุดรธานีก็อนุมัติหมายจับด้วยนะครับคดีหลักหลักก็คือเรื่อง
ของการช่อกงนะฮะร่วมกันช่อกงประชาชนนะครับนางสาววันธนี
มีข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนด้วย
แล้วก็ข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ สู่ระบบคอมพิวเตอร์
ตอนนี้ยังตามหาตัวอยู่นะครับ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวก็คือเขาเฟซบุ๊กฮะแม่มณี
เฟซบุ๊กบอกข้อความออกมาผ่านมะนาวนะ
ที่เป็นแม่ขายให้กับเขาเนี่ย
มะนาวเองก็บอกว่าเธอเองก็ตามมณีอยู่นี่แหละเธอก็ไม่ได้ไปโกงใครหรอก
เธอก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายแล้ว
แม่มณีเนี่ยเขาก็ โพสต์ข้อความบอกมาว่าเออไม่ได้ไปไหน
ถึงขั้นถูกบีบทุกทางมีคนมาตามเก็บหลายอย่าง
สุดท้ายแล้วกำลังคุยกับทนายความอยู่เดี๋ยวจะเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวจะไลฟ์เฟซบุ๊กเอาแบบว่าเนี่ยนะฮะข้อ
ความเจอกันนะคะไลฟ์สดทีตะลึงช็อกทั้งวงการต้องไลฟ์คู่กัน
นะประเด็นนี้กำลังกลับไปหาอะไรแบบนี้นะครับแต่เอาเป็นว่า
ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับนะครับแล้วก็กำลังตามตัวกันอยู่
เรื่องของคดีความเดี๋ยวคุยกับทนายที่ยื่นมือเข้ามาช่วย
เหลือผู้ที่เดือดร้อนจากกรณีนี้นะครับ
และผู้เสียหายสี่คนวันนี้อยู่กับเราที่ถามตรงนะครับ
เดี๋ยวจะค่อยไล่เลียงแนะนำกันกันแล้วกันนะครับ
ทนายความนะครับคือทนายปียนัทสุขยัง
หรือว่าทนายเจนะครับสวัสดีครับทนายครับ

แล้วก็ทั้งสี่ท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ

มีทางด้านนี้นะครับอันนี้คือคุณนุ่นนะครับ
แล้วก็คุณหยกนะข้างหลังน้องน้องอินนะครับ
แล้วก็ที่ใส่หมวกน้องนินะครับ
ถ้าคุยกันเมื่อสักครู่นี้ดูจากอายุแล้วอายุก็ยังน้อยๆกันอยู่เลยเนาะ นุ่นอายุยี่สิบแปด
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามกันหน่อยนะเอาใครก่อนดี
นุ่น นุ่น เล่นแชร์กับแม่มณีลงทุนออมเงินกับแม่มณีเนี่ย

เพราะฉะนั้น มะนาวก็ไม่เกี่ยวละมะนาวเขาก็จะเป็นผู้เสียหายของเขาอีกกลุ่มหนึ่งละ

ไม่ค่ะของเพื่อนด้วยแล้วก็ของญาติพี่น้องอะค่ะ

ตัวเองก็ประมาณหกหมื่นนะคะ

เพื่อหวังจะไปได้ไอ้เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ตรงนั้น
ก็คือว่าเราอยากให้ญาติพี่น้องได้ไง

แล้วเขาก็แบบเออเห็นเราได้เขาก็เลยเออฝากด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

แรกน่าจะ ตอนนี้เล่นเข้าเดือนที่สี่ค่ะ

เจอแม่มณีแล้วไปฝากเงินไปเล่นอะไรกับเขาได้ยังไง
รู้จักจริงในฐานะที่แบบเรามีลูกแล้วแต่ก่อนเขาขายของออนไลน์ค่ะ

ใช่ค่ะหนูก็มีลูกไงหนูก็ไปอุดหนุน
แล้วผ่านผ่านไปก็หลายเดือนนะคะเราก็เห็นเขาบูมบูมมากแบบครับ
ซื้อบ้านเงินสดซื้อรถเงินสดคือแบบฐานะแบบดีขึ้นมาก
เราก็แบบเออไปดูข้อความว่าใครมาคอมเมนต์
เห็นว่ามีรับมีรับแล้วก็เลยอ้าวมีรับอะไร
เขาก็แบบพอพักหลังเขาก็มีเลสให้เราดูค่ะว่า
ออม หนึ่งพัน รับคืน
มีรับรับหรือรับหรือแบบไหน
มีรับอะค่ะก็คือว่าคนที่เขาออมเงินแล้ว
เขาก็จะมาแจ้งหน้าเฟซบุ๊กมาเม้นต์ว่าเขามีรับนะวันนี้วันนี้

มีรับมีเหมือนกับคนเห็นเราก็ดูจากเฟซบุ๊คเขานี่แหละ

แล้วก็เห็นว่าคนที่ติดต่อกับเขาทำไมคนนี้ถึงบอกว่า
วันนี้มีรับเข้าวันนี้มีรับมีรับมีรับ

ก็ไปดูว่าคนนั้นก็ทำไมมีเงินซื้อทอง
แล้วก็ไปดูอ๋อพอพักหลังก็เห็นเขาโพสต์เลทราคาแบบ
คุณออม หนึ่งพัน คุณก็จะได้ปันผลมา
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็คือกำไรต่อเดือนก็เก้าร้อยสามสิบเนาะ
ใช่ภาพนี้ไหมใช่ไหมอย่างนี้เลยไหม

ที่เขาขึ้นเนี่ยนะแบบนี้เลยฝากเลย

คือเดือนนั้นเราออมสองครั้งก็คือสองพันบาททีละทีละหนึ่งพันนะคะ

ก็สองพันก็ได้มาเนี่ยสองรอบ ใช่

ทีนี้ก็เลยบอกเพื่อนไปออมตรงนี้มันได้จริง
ก็มันก็ได้อีกเดือนที่สองก็ได้อยู่ค่ะ

ก็เจ็ดแปดแสนนะคะ
จากรอบแรกที่รู้จักแล้วอันนี้สองพัน

พอมารอบที่สองเนี่ยเจ็ดแปดแสนเลยเหรอ
ค่ะ แล้วก็มาเดือนที่สามก็หลักล้านนะคะ

ก็คือหลักล้านก็จะได้รับเดือนนี้แหละ แล้ว
และก่อนจะถึงเดือนที่สามไอ้เดือนที่สองเจ็ดแสนได้ไหม

ก็ได้คืนมาร้อยละเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็ได้คืน

ก็คือว่ามันมันอยู่ในระหว่างกึ่งกลางไง อ่า
เรารับถึงวันที่สิบสามคือเราออมมาเต็มเดือนเลยค่ะ
วันที่หนึ่งถึงสามสิบอืมแต่ว่าเกิดปัญหาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้ว
ที่เขาแบบจ่ายช้าเขาก็จะมีไลฟ์สดว่า ครับ
ขอเลื่อนเป็นสามสิบสองวัน พอเสร็จมาอีกสามสิบห้า
มาสี่สิบ แล้วก็มีไลฟ์ครั้งล่าสุดก็คือว่า
ถ้าไม่ได้รับยอดถึงสี่สิบห้าวันแล้วคุณค่อยทักไปหาเขา

สุดท้ายรอบสุดท้ายก็ยังฝากอยู่ ก็ยังฝากก็ยังเชื่อใจ
ก็ยังแบบของเดือนตุลานี้เราก็ออมไปถึงวันที่สิบ
ถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะคือโอนให้ทุกวันวันละ
สี่แสนสองแสน คือว่าแล้วเขาก็มีเลทอีกมายั่วเราอีก โอ้
เลสไลน์ ก็สิบวันแหละแต่เขายื่นเป็นสิบสองวันถึงสิบห้าวัน ไอ้สิ่ง
เวลาที่เขาคุยกับเราแล้วยั่วเราอะไรอย่างที่บอกเนี่ย

เขาก็โพสต์มีเลทให้เราแล้วล่าสุดเขาจะตั้งแบบ
มันจะลิงก์เข้าเลยอัตโนมัติว่า rate เท่านี้เท่านี้เท่านี้

ก็คือออมหนึ่งล้านได้รับทองหนึ่งบาท

สรุปแล้วโดนไปสามล้าน

ไม่ค่ะรับรับมาด้วย
รับมาเหมือนกัน รับมามีหักเปอร์เซ็นต์เขาไหม รับมาค่ะ
หักเปอร์เซ็นต์ค่ะของหนูหักยี่สิบแปดให้ลูกค้าหกสิบห้า

นุ่นก็หักป่ะ หักเท่าไหร่ หักค่ะ
หนูก็ให้ลูกค้าห้าสิบหกสิบ
แล้วก็มีซื้อทองให้ด้วย

ไปมายังไงฮะคล้ายกันไหมเจอ

เหมือนเหมือนพี่นุ่นหมดเลยค่ะ
เดียวกันเลยรู้จักกันในวงการแม่และเด็กค่ะ

ใช่ค่ะ อ๋อ ทำไมทีแรกถึงเชื่อขนาดนั้น
จากคนที่ได้รับมาคนอื่นก่อนหน้านั้นสองเดือนช่วงมีนาเมษา
มีคนได้รับมาจริงแล้วหลักล้านก็ได้หลักแสนก็ได้
แล้วหยกมาเข้าช่วงเดือนพฤษภาหยกก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เองในความ รู้สึกตอนนั้นนะคะอืม
โอ้ยอดหลักล้านยังได้สี่หมื่นจะไปกลัวอะไรประมาณนี้ลงเลย
เกือบเกือบแปดเนาะ ก็เลยเอาเงินส่วนตัว ใส่เข้าไปให้เต็มแปดเลยค่ะ ครับ
แล้วหยกก็ฟาดเลยแปดแล้วก็นำของคนอื่นใส่ไปอีกเบ็ดเสร็จก็เยอะอยู่ค่ะ
อิน ของอินเท่าไหร่ครับ ก็ล้านห้าค่ะ ใช่ค่ะ ล้านห้า ณขณะนี้ยังไม่ได้คืน
อยู่ที่ล้านห้า ใช่ค่ะ เป็นของอินคนเดียวไหม ไม่ค่ะก็ก็มีของแบบเพื่อน
ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนที่รู้จักกัน ที่เหมือนเคยเรียนมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ครับ
มาเหมือนเห็นเราทำแล้วแล้วพอทีเนี้ยเราก็คือส่วนตัวจะเป็นคนชอบโพสต์ว่าเนี่ย
พอได้พอได้มาใช่ไหมเราก็แบบโพสต์ว่า ขอบคุณการออมนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบสงสัยว่าเอ้ย
ออมอะไรเขาก็จะทักมาเพราะแบบพอเหมือนได้มาอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไปแบบซื้อของบ้าง
ซื้อนาฬิกาซื้อนู่นนั่นนี่แล้วก็แบบขอบคุณการออมนะคะขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะงงแล้วว่าเฮ้ยเราทำอะไรเขาก็จะเริ่มสงสัยเขาก็ทักมา
เราก็ชวนเขา คือมันมันไม่ได้เชิงว่าชวนนะคะเราก็บอกไปว่าเนี่ยเราไปออมเงินกับคนนี้กับมัน
ใช่ เขาก็บอกเออลองขอลองด้วยหน่อยอะไรอย่าง เงี้ยค่ะใช่ เขาก็เลยฝากฝากกันมา อืม
อย่างคนที่เขาเขาจะมาขอลองกับเรามาฝากกับเราเขาก็ยังเฮ้ยทำอะไรตอนที่เราเห็น
ที่แม่มณีเขาโพสต์เขาอะไรบอกว่าโอ้โหได้เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ดอกผลมันอย่างนู้นอย่างนี้
เราไม่สงสัยติดใจบ้างเหรอว่า เฮ้ยทำอะไรทำไมมันได้กำไรเยอะอะไรขนาดนี้
ก็ตอนแรกก็สงสัยค่ะแล้วเขาอะเหมือนแบบพยายามอัพโปรไฟล์ตัวเองให้ดีอะค่ะ
เขาก็จะบอกตลอดว่าเหมือนเงินตรงนี้เขาเอาไปที่ไหนอะไรยังไง
คือมันชัดเจนว่าเหมือนเขาอาจจะไปลงทุนในธุรกิจเขา
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีนายทุนหกคนแต่ว่านายทุนหกคนเนี่ยเรา
เราไม่ทราบว่ามีจริงหรือไม่มีจริง ใช่ค่ะแต่ไอ้ธุรกิจของเขาที่ทำเนี่ย อ่า
แน่นอนว่าเราเห็นเพราะเขาก็ยังอัพ Facebook ตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ก็เลยเชื่อคิดว่าเขาไม่น่า จะจะหลอก จะโกงอะ
ใช่ค่ะก็เหมือนแบบว่าเขาก็ถ่ายทำรายการทีวีอยู่
เขาจะมาโกงทำไมชื่อเสียงของเขาก็ดัง
เขาไม่น่าเอาชีวิตตัวเองมาดับกับตรงนี้
ยังไงก็น่าจะตามกันเจอ อยู่แบบเนี้ยเห็นอยู่อย่างนี้ใช่ใช่
ใช่ค่ะอืมคือคิดคิดแค่นั้นในตอนนั้นครับ
นี่ของนี้เท่าไหร่ครับ หกล้านสองแสนสองพัน
โหนี่เยอะที่สุดเลยนะ หกล้านสองแสนสองพัน
ของนี้คนเดียวไหม ของลูกค้าด้วยค่ะ

ลูกค้าทุกวันนี้เรายังยังต้องเขายังถามที่เราหรือเขาถาม
ถามที่หนูค่ะเพราะว่าเขาโอนเข้าบัญชีหนู

ตอนนี้เขากำลังไล่ที่มณีหรือว่าเขามาไล่ที่หนู

คือต่อให้ข่าวจะออกว่าเราก็เป็นผู้เสียหาย
แต่เขาเน้นที่เขาโอนเงินเข้าบัญชีใคร
ก็คือบัญชีหนูหนูคือในทุนเขา
ซึ่งหนูหนูจะให้เขากี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าจากมณีมาหนูได้จากมณีเก้าสิบสาม
ใช่ค่ะก็หนูให้จะเป็นเรทอะค่ะจะมี ตั้งแต่สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย ค่ะแล้วก็จะมี จัดโปรเหมือนฝากอ่าได้ยอดห้าหมื่นแสนหนึ่งก็จะมีแจกทองอย่างนี้ค่ะ ใช่ อืมครับ อืม
ฝากครบห้าหมื่นแจกทองหนึ่งกรัมฝากครบหนึ่งแสนแจกทองหนึ่งสลึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรทำให้เรา ถึงมั่นอกมั่นใจแล้วระดมมาขนาด นี้เพื่อไปไปส่งให้กับมณีเขาเนี่ย
ก็มันได้รับจริงอะค่ะตอนฝากเริ่มฝากกับตัวแม่มณีวันที่
แปด ใช่ค่ะแต่ว่าเราเราฝากแบบ คือเราฝากยาวเลย คือเราเริ่ม อืม เริ่มฝากเท่าไหร่
หนูเริ่มฝากเท่าไหร่ อืม ก้อนแรกแค่สี่พันค่ะ ก็คือฝากยาวฝากยาว
คือฝากฝากจนถึงวันที่ยี่สิบตุลา ครับ มันก็ได้มา ได้ได้มาถึง
วันที่ได้มาถึงวันที่สิบสาม เขาเริ่มจะหายไปจากทุกคนเนี่ยประมาณ
ช่วงไหนฮะ แม่มณีเนี่ย วันที่สิบค่ะคือเริ่มเลื่อนจ่าย ตุลาใช่
ใช่ค่ะ แล้วเขาเริ่มเริ่มของเขาจริงๆเลยพอจะรู้ไหมว่าเขา
เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ น่าจะช่วงที่หนูได้คลิปเสียงหรือเปล่า อ่าอย่าง
น้องเนี่ยเริ่มเริ่มทำตอนสี่เดือนที่แล้ว อันนี้ก็ประมาณ พฤษภาค่ะ เริ่มพฤษภา
เวลาใกล้กันแสดงว่าโครงการออมเงินแชร์ลูกโซ่
เขาทำมานานแล้วหรือว่าเพิ่งไม่นาน เห็นบางคนบอกว่าทำมานานแล้ว ทำมานานแล้ว
เป็นปีสองปีแล้วก็มีแต่ว่าไอเลสที่มันเพิ่มขึ้นมาเป็นเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เพิ่งมีปีนี้ ใช่ อ๋อ ถูกต้องค่ะ แสดงว่าวิธีการแบบนี้เขาก็ทำทำทำเขามา
ทยอยทำมาแต่วงเนี่ยความเสียหายเนี่ยมันอาจจะจำกัดอยู่แค่วงคนไม่เยอะ
ไม่ได้ชักชวนคนที่มันเยอะขนาดนี้ พอมาเพิ่มเป็นดอกผล เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้
ใช่แล้วด้วยอาศัยความที่เป็นเน็ตไอดอลแล้วคลุกคลีกับทางดาราเนี่ย
ใช้ชื่อเสียงในวงการบันเทิงเข้าหาบุคคลในวงการบันเทิงเนี่ย
มาหากินกับความโลภของคน ซึ่งผู้เสียหายจะสังเกตดูได้ว่าเป็นผู้เสียหายที่อายุยังน้อย
อาจจะอ่อนประสบการณ์ในเรื่องนี้ในการตัดสินใจใช่
ทำงาน ขายของออนไลน์บ้างทำงานประจำนิดหน่อยเล็กน้อยบ้างอะไรบ้าง
เล่นโซเชียลเป็นหลักเข้าไปดูอะไรพวกนี้ดูมีความน่าเชื่อถือบวกกับดอกผลที่มันสูง
อืม ครับ จะสังเกตดูว่าทยอยโอนทีละน้อย แล้วได้รับจริงเป็นเหยื่อล่อ
พอได้รับจริงเนี่ยตัวเองก็คิดว่าคงไม่หลอก
เขาคงไม่เอาชื่อเสียงมาทิ้ง ก็โอนเข้าไปเพิ่มเพิ่ม ครับ
สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนการเอาเงินใหม่มาเคลียร์กับคนเก่า
พอวันหนึ่งที่มันถึงจุดที่มันตันเนี่ยวงมันก็ต้องล้มเป็นธรรมดา
สายป่านขาด อืม ใช่เกิดฟองสบู่แตก
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา มาคุยกันต่อว่าแล้วจากนี้ไปจะทำยังไง
จะทำยังไงดีดูโขของแต่ละคนนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
ร้องไห้แล้ว เครียด
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับพักกันครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับก็ทราบความเป็นมาแล้วนะครับว่า
ผู้เสียหายที่ไปหลงฝากเงินเล่นแชร์กับแม่มณีเนี่ย
เขาเป็นมายังไงผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีลักษณะไม่แตกต่างกันนะฮะ
นายเจทนายเจตอนที่ ได้เจอคนที่เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ย ครับ
ไปเจอแล้วรู้เรื่องกันตอนไหนถึงพาไปแจ้งความที่ที่ตำรวจ
คือทราบเรื่องมาว่าตอนแรกไปที่กองปราบที่รัฐพร้าว
ไปผิดหน่วยงานมาแล้วเขาไม่รับเรื่องแล้วมาร้องเรียนที่สำนักข่าวแห่งหนึ่ง
แล้วก็ร้องเรียนมาทางผมด้วยผมก็เลยเข้ามาช่วยดูประเด็นหน่อยว่าเอ๊ะ

เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และที่แปลกใจคือไม่มีใครที่กล้าไปแจ้งความเลย ครับ
แล้วแจ้งความกันกระจัดกระจายก็มันก็จะได้แค่ข้อหาเบาไง
เราก็เลยแบบเอ๊ะดูประเด็นแล้วพาไปหน่วยงานที่มันเกี่ยวข้อง
มันถูกต้องก็คือพาไปบกปศ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับเรื่องโดยตรง
พระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
วันที่ผมพาไปแจ้งเนี่ยโดนโพสต์ด่าด้วย

แม่มณีนะ อ่า มากล่าวหาเขาได้อย่างไร
แล้วลูกทีมเนี่ยก็ลุมสกรรมด่าผมเนี่ย
ว่าไปกล่าวหาเขาเขายังมีความหวังที่จะได้คืนไปตัดขาเขา
ไปขัดผลประโยชน์เขาแล้ววันนี้เป็นไงล่ะโดนหมายจับ
สรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยมีกี่คน
ผู้เสียหายในตอนนี้เท่าที่สังเกตการณ์มาพันกว่าคน
เอาที่ไปแจ้งความ พันกว่าคน เท่าที่แจ้งความ มีหลักพันละ
ความเสียหายหลายพันล้าน รวมรวม รวม รวมทั่วประเทศน่า จะพันกว่าคนแล้ว อันนี้เฉพาะที่ปอสหรือว่า ดี เอส ไอ ด้วยอุดรธานีด้วยรวมๆเลยนะและ
แล้วแบบยังไม่แจ้งอะ ผมว่าหลักหมื่น
ผมว่าหลักหมื่นที่ผมคาดไว้เนี่ยไม่น่าจะผิด
แล้วความเสียหาย แต่หลักหลายพันล้าน

แต่ถือว่าตำรวจก็ทำงานเร็วนะฮะเพราะว่านี่
วันนี้ก็มีหมายจับออกมาแล้ว ต้องชื่นชมครับทีเนี้ย
รอดูว่าทางตำรวจเนี่ยหน่วยงานไหนจะจับได้ก่อน

อย่างตอนนี้เชื่อว่า เชื่อว่ามณีเขายังอยู่ไหม
เขาโพสต์เฟสว่าเขายังอยู่เขาไม่ได้หนีไปไหนอะเดี๋ยว
เขาจะไลฟ์เฟสจะชี้แจงอะไรทุกอย่างแต่คิดว่าเขายังอยู่ไหม อ่าถ้า
หมายถึงว่าถ้ารักษณะไม่หลบหนีอย่างนี้คือ ไม่เชื่อ
เพราะตอนนี้หนูเชื่อว่าหลบหนีอยู่ค่ะ

แนน นุ่นเคยบอกว่าเคยคุยกับมณีใช่ไหม
คือปกติที่เราคุยกันทั้งหมดเลยเนี่ย
เวลาคุยกับมณีจะส่งเงินจะอะไรก็แล้วแต่จะรับเงินเนี่ย
เป็นการแชทใช่ไหม ไม่เคยเจอตัวเนี่ยแน่นอน แชทแชทค่ะ
ไม่เคย ไม่เคยค่ะ แต่ น้องนุ่นบอกว่าเคย ส่งข้อความเสียงหรือว่าคุย
คือเขาจะให้แอดมินเป็นคนคุยนะคะแต่เราไม่รู้
เขาบอกว่าบางทีเขาก็อ่านเหมือนกันเหมือนเขาซุ่ม
อ่านแบบว่าเหมือนแค่เรื่องเยอะเขาก็แบบว่าแอดมินเขารับไม่ไหว
เขาก็แบบว่าอ่านถ้าเจอใครเรื่องมากเขาก็จะส่งคลิปนี้
เป็นส่งคลิปเสียงมาให้ ถ้าเจอใครเรื่องมาก ใช่ค่ะ
ค่ะก็เหมือนไม่ได้เรื่องมากหรอกเราก็บอกเออเรามาออมเงินหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าเหมือนว่า ตอนนั้นคือช่วงไหนช่วงที่จะขอออมหรือว่าจะทวงเงินหรือว่าจะขอ
ไม่ไม่ได้ ทวงค่ะคือคือเราจะส่งยอดไปฝากเขานี่แหละดอกเบี้ย
จะส่งยอดจะส่งยอด แล้วบอกว่ารับยอดหน่อยค่ะอะไรประมาณ
เขาก็บอกว่าเหมือนว่าเฟซบุ๊กมันโดนสแปมเขาไม่สามารถตอบได้รับยอดได้อะไรอย่างนี้
เขาก็เลยส่งเป็นคลิปเสียงมาค่ะ

เดี๋ยวลองฟังเสียงแม่มณีหน่อยลองฟังนิดนึงนะ
เรามีเรามีเสียงที่นุ่นเขาเคยบันทึกเอาไว้ใช่ไหมฮะ
โพสต์หน้าเฟสอยู่นะคะว่าเฟสโดนสแปมจ้าตอบข้อความไม่ได้นะจ๊ะ
ก็จะใช้ลักษณะแบบนี้ เวลาที่จะสื่อสารอะไรกับบรรดาคนที่
ฝากเงินเล่นแชร์กับเขาทั้งหลายแต่ทีนี้พอมันมันมาถึงอย่างนี้แล้วเนี่ย
จะไปยังไงต่อทนาย คือในส่วนของขั้นตอนคดีเนี่ย ตอนนี้ ครับ
รอดูทางฝั่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก่อนว่าตามจับตัวได้อะไร
ไงนะครับแล้วในส่วนของทรัพย์สินเนี่ยที่กังวลกัน
ตอบคำถามว่าจะสามารถสืบทรัพย์อายัดทรัพย์สินเขาได้มากน้อยขนาดไหน
วันนี้ตำรวจที่อุดรธานีนะฮะภูมิกับการสพเมืองอุดรธานีนะฮะ
ท่านบอกว่า ตอนนี้ตำรวจเนี่ยไปอายัดบัญชีธนาคารเอาไว้สองบัญชีสิบล้านบาท
ที่เหลือกำลังตรวจสอบทรัพย์สินที่เขาซื้ออะไรทั้งหลายทั้งแหล่ไว้ที่อุดรธานีเนี่ย

ต้องรอครับแต่ว่าในส่วนของเรื่องรายละเอียดการสืบทรัพย์เนี่ย
สามารถดำเนินการทำได้เลยนะเพราะว่าความผิดมันค่อนข้างชัด
แต่แต่จะสืบได้เท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ถ้าคดีสิ้นสุดปุ๊บก็ต้องเอามา
เฉลี่ยใช่พอไหมเนี่ย ไม่ทราบเลย
เพราะว่าความเสียหายมันค่อนข้างสูงไง แล้วเรายังไม่รู้เขามีเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่แล้วเล่นแร่แปรธาตุไปให้ใครบ้าง
แต่ว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปตามมา
อย่างน้องพวกนี้ถามตรงเลยนะ ครับ
แม่มณีเนี่ยเขาถูกออกหมายจับกับแฟนนุ่มเนี่ย
ถูกออกไม้จับแน่มะนาวยังไม่รู้เขาก็มีคนที่เขาไปฟ้องมะนาวอยู่

น้องสี่คนนี้ ค่อนข้างเสี่ยงนะ ค่อนข้างเสี่ยง
เสี่ยงที่ลูกทีมของตัวเองจะมาดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย
คือดำเนินการแจ้งความ เพราะเขาไม่ได้เล่นกับมณี
ใช่ใช่เขาโอนเงินผ่านทางนี้ แต่ถามว่าฝั่งนี้จะผิดหรือไม่ผิด
ทางอาญาเนี่ยต้องไปดูลงลึกในรายละเอียด
Detail ข้อกฎหมายอีกทีหนึ่ง เพราะฝั่งนี้ก็บอกว่าตัวเองก็เสียหายด้วย ยังไงฮะ
โดนแม่มณีหลอกมาแล้วก็ไม่ได้คลุกคลีไม่ได้เข้าไปร่วมเป็นกระบวนการ
เป็นกวนเป็นแก๊งในการจัดตั้งตัววงออมนี้ขึ้นมา
แต่นั่นหมายความว่ายอดเงินเนี่ยยังต้องจ่ายเขานะ
ถึงต่อให้ไม่ผิดคดีอาญาก็ตาม ก็ยังต้องจ่ายลูกทีมอืม คือ
ต้องไปดูพฤติกรรมของแต่ละคนว่าคุณก็หลงเชื่อเขาจริง
คุณก็ตกเป็นเหยื่อของมณีเหมือนกันนี่แหละ
ไม่ได้ว่าไปมีส่วนช่วยประชาสัมพันธ์โปรโมทดึงคนมา
แต่หลังจากที่จับแม่มณีได้เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการขยายผล
แยกออกมาเลยว่าใครที่เกี่ยวข้องในกระบวนการนี้
แม่ตัวไหนเนี่ยที่เป้งๆเนี่ยที่ร่วมเนี่ยแยกออกมา
มันมีแม่ที่ร่วมกับแม่ที่ เขาก็ถูกหลอก ไม่ร่วม
ใช่ ก็อยู่ที่ว่าจะคุมลูกบ้านได้มากขนาดไหนไม่ให้ไปแจ้งความ

เหมือนกันไหม เหมือนกัน โดนกดดัน

คือประเด็นแรกเนี่ย
อย่างอินนี่บอกว่าหนูนี่โอ้โหแจ็คพอร์ตเลย
เหมือนแจ็คพอตแตกเลยค่ะคือ โดนไปยังไม่ได้รับ เออ
แล้วก็เหมือนโอนเข้าไปยังไม่ได้รับไม่เท่าไหร่ก็คือโดนเขาหนีหนีด้วย
อินเนี่ยคือครั้งแรกเล่นแชร์ ฝากเงินกับแม่มณีเนี่ยคือผ่านเพื่อน

ใช่ค่ะคือตัวเองฝากกับเพื่อน ใช่ ฝากกับเพื่อน ฝากเท่าไหร่ฮะ
ครั้งแรกเลยก็คือหมื่นเก้าค่ะ แล้วได้มา
ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ รับฝากเองด้วยดีกว่า
หรือว่าจะเอาเงินของตัวเองไปฝากกับแม่มณีโดยตรงดีกว่า
ใช่ค่ะจะเอาอุ๊ยเอาไปฝากกับแม่มณีโดยตรงดีกว่าความคิดตอนนั้น
ก็ฝากไปล้านกว่าบาท ใช่ไหมรวมรวมกับของคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะแต่แต่คือว่าไม่ไม่ใช่ฝากโยนเข้าไปรอบเดียว อืม
ก็คือเหมือนภายในระยะเวลาเดือนหนึ่ง

ก็ประมาณประมาณยี่สิบได้ค่ะส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนซะส่วนใหญ่
ที่ไม่รู้จักก็มีแค่ไม่กี่คนค่ะ
เขาถามถ่ายหรือว่าเขา บอกมาทางเรายังไงบ้างก็ทักมา
ก็เหมือนทักมาว่าออมเงินอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือทำยังไงบ้าง
แล้วณขณะนี้เขาถามมายังเรายังไงบ้าง
ก็บางคนก็บีบค่ะบางคนก็ไม่เข้าใจ
แต่มันก็เหมือนเป็นแบบเราตั้งหลักได้ช่วงนึง

เราได้แบบโยนเขาเรียกว่าอะไรอะ
โยนเข้าไปบอกลูกทีมว่าคือช่วงนี้มันมันเหมือนมีกลิ่นที่ไม่ดีแล้ว
ขอให้แบบเข้าไปช่วยกันสอดส่องดูสถานการณ์หน่อยว่าว่าแบบ
เขาจะหนีหรือเปล่าหรือมีแววอะไรยังไง

คือเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปตอนนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจ
อาจจะมีหนึ่งในสิบที่แบบไม่เข้าใจ

ใช่ค่ะก็ส่วนมากก็เป็นไงบ้างนู่นนั่นนี่ก็
ก็คือมีคนดีอยู่นะมีคนเข้าใจ
เพราะว่าเราก็แจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเนี่ยการออมเงินคือมันเสี่ยงนะ
เพราะเราก็ต้องเอาเงินตัวเองไปเสี่ยงที่แบบจะออมเหมือนกัน
ทุกคนก็แบบทราบใช่ไหมว่าว่าเหมือนมันมันต้องเสี่ยงอะค่ะ
คือคือมันไม่มีอะไรลงทุนแล้วได้มา ง่ายขนาดนั้น อืม
ทุก ธุรกิจลงทุนอยู่บนความเสี่ยงครับ
ขนาดเหมือนเราซื้อหวยเรายังต้องลุ้นเลยค่ะ

นี่หกล้านนี้มีคนที่เขามาฝากไว้กับนี้กี่คนฮะ

โหแปดสิบกว่าคน ให้ตอนนี้เขาว่ายังไง
ก็มีคนเข้าใจก็มีค่ะเข้าใจแล้วก็จะให้เราแบบผ่อนจ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คนที่ไม่เข้าใจก็เขาต้องการต้นเขาคืนเลยอะไรอย่างนี้
ขอคืนเลยนะยอดเก้าแสนอะไรอย่างนี้ขอเวลาสองวัน
อะไรอย่างนี้คือถ้าไม่ได้ก็จะแจ้งความนะ
เพราะว่าพี่ฝากกับนัทพี่ไม่ได้ฝากกับแม่มณี
นัทคือในทุนของพี่ พี่ไว้ใจนัทก็ทุกคนที่มาฝากเขาไว้ใจเราค่ะ

ก็ต้องทำงานใช้หนี้ค่ะเพราะตอนนี้เราก็หมดตัวเหมือนกัน
เราก็ฝากไปหมดกำไรที่เราได้มาเราก็ทุ่มฝากไปอีกฝากไปจนถึงวันที่ยี่สิบอะค่ะ
จนเรื่องเกิดวันที่ยี่สิบสามอะค่ะ
ทุกวันนี้ได้คืนเขาไปบ้างหรือยัง
คืนไปเป็นบางส่วนค่ะขายทองขายอะไรอย่างนี้ค่ะของที่เราขายได้
แต่เขาก็เราเข้าใจว่าเราต้องขายขายทุกอย่างค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างที่มันเป็นของตอนนี้ค่ะเป็นรถเป็นบ้าน
หรืออะไรอย่างนี้เราก็ผ่อนธนาคารอยู่ค่ะ
มันติดธนาคารเรื่องมันไม่ได้เดินไว้ขนาดนั้นที่เราจะเอาตังค์ให้มาคืนได้ทุกคน
ภายในระยะเวลาสั้นแค่นี้ค่ะ
มีครอบครัวหรือยังฮะหรือว่าตัวคนเดียว โอ้โห มีแล้วค่ะมีลูกสองคนค่ะ
แล้วสามีว่าไง อืม หยกก็ สามีเข้าใจค่ะ
หยกก็ใช้ไปบางส่วนแล้ว เหลือเท่าไหร่นะ ค่ะ หนูก็หกแสน เหลือหกแสน
เขาทวงมายังไงบ้างอะ มีคนที่ส่วนใหญ่จะเข้าใจค่ะ
แต่ว่ามีแบบไม่เข้าใจก็อย่างเหมือน
เหมือนกับทางพี่อินนะคะประมาณแบบหนึ่งคนในสิบคน
ก็จะไม่เข้าใจสักคนนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ
รุนแรงอะไรอะค่ะแต่ก็เขาก็จะมาทักมาเล่าความเครียดของเขาว่า
เป็นเงินของครอบครัวเป็นเงินที่ไม่ได้บอก
บอกคนที่บ้านต้องการเงินคืนแบบเร็วอะไรแบบนี้
จะผ่อนจ่ายยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ขอดูตารางการผ่อนชำระหน่อย
คือแบบอยากให้เราลิดตารางออกมาให้ดู ทำงานประจำป่ะ
ไม่ได้ทำงานประจำค่ะมีธุรกิจส่วนตัวทำทำค้าขาย
อยู่ในตลาดสด แล้วจะทำไงต่อชีวิตตอนนี้
จริงๆตั้งใจไว้แล้วอะค่ะคือ
มีมีแผนว่าถ้ากำไรที่ได้ต่อวันยกให้ลูกค้า
ทุนเก็บไว้ซื้อของมาขายต่อ แล้ว ใช่ค่ะ ถูกต้อง นี่หมาย ถึงงานที่ทำณขณะนี้ใช่ไหม
แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะเปิดอีกตลาดนึงหมายถึงว่าเราขาย
เราขายของอยู่ตลาดเนี้ย เรามีรายได้เหมือนทางเดียวเราก็จะไป
เปิดแผงเนี่ยอีกตลาดนึงไปขายของแบบเดียวกันอย่างนี้อีกตลาดนึง
แล้วก็แยกกับสามีขายเพื่อที่จะได้รายได้เป็นคูณสองต่อวัน
มันจะได้มันจะได้มาใช้หนี้แล้วได้แบบเร็วขึ้น
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องตั้งใจว่าจะไป ชีวิตมัน
กู้แบงค์ด้วยทั้งนันแบงค์แล้วก็ในพวกธนาคารอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยไหมภายในไม่กี่วันเนี่ย
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนแบบ มากเลยอะค่ะ
คือลักษณะเหมือนเนื้อไม่ได้กินแบบหนังไม่ได้ร้องนั่ง
เอากระดูกมาแขวนคออีกไม่ได้แบบใช้เงินที่
ที่ไปรับลูกค้ามาใดๆเลยนะคะแต่ว่ามันมันมารับใช้หนี้หมดเลย
แต่ผิดที่เรานั้นนะคะโง่แล้วก็โลภ
เข้ามาตรงนี้เอง ที่แบบตาโตเห็นเห็นดอกเบี้ย
กับตรงนี้ว่าจะช่วยชีวิตเราให้ดีขึ้น
ปัญหาทุกอย่างมันก็ต้องมีทางออกนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับพักกันครู่เดียวนะครับทุกผู้ชมครับ
คุยกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่แม่มณีนะครับ
ทนายปิยนัทครับถ้าดูลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
ถ้าจะเทียบเคียงกับคดีที่เคยเคยมีมาแบบนี้

ในเรื่องการตามจับตัวผู้ต้องหาเนี่ย
คดีแชร์ตัวนี้ผมจะบอกว่ามันไม่ได้มีความซับซ้อนจากแชร์ในอดีตเลย
อันนี้เป็นการฝากออมเงินแล้วเสนอผลตอบแทน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ถามว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเอาไปทำธุรกิจอะไรที่ได้ผลตอบแทนเยอะขนาดนี้
แม้เขาจะใช้คำว่าการฝากเงินออมเงินไม่ใช่เล่นแชร์
หมายไม่ได้เปิดช่องให้คุณเป็นสถาบันการเงิน
นี่คุณตั้งตนเป็นสถาบันการเงินรับฝากเงินออมแล้วเสนอผลตอบแทนที่มันสูงเกินกว่าที่มันจะจ่ายไหว
หรือเราจะเล่นแชร์จริงมันก็ผิดรูปแบบของแชร์ตามกฎหมายบอกอยู่แล้ว ใช่ใช่
แต่ถ้าเขาบอกเราว่าเอาก็มาฝากเองกันนี่อ่า
สมมุติถ้าเขาบอกมาสู้เขาไปสู้ก็มาฝากกันเองก็ด้วยความเต็มใจก็มาฝากกันเอง
กฎหมายไม่ได้เปิดช่องให้คุณตั้งตนเป็นสถาบันการเงิน แล้วเสนอผลตอบแทน เก้าสิบสาม
กฎหมายไม่เปิดช่องการที่คุณทำอย่างนั้นเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
มันไม่ได้เกี่ยวว่าคนที่มาฝากเนี่ยเสนอความเสี่ยงเอง
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ผิดเลย
จากนี้ไป น้องทั้งสี่คนหรือว่าผู้เสียหายคนอื่นเขาจะต้องทำตัวยังไงต่อ
คงต้องรอกระบวนการตามกฎหมายเพราะว่าคนที่จะมีอำนาจไปตามสืบทรัพย์
หรือว่าไปตามยึดทรัพย์เขาเนี่ยคงจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานที่เกี่ยวข้อง
คงจะเป็นตำรวจหรือปปง
เพราะฉะนั้นคนที่เขารอต่อจากน้องก็ต้องรอกระบวนการทางกฎหมายในการสิ้นสุด
ก็มันช้าก็จริงอาจ ต้องใช้เวลาแต่นั่นหมายความว่ามันมีทางออกให้ อืมอื
ไม่ใช่มานั่งรอว่าจากปากคำแม่มณีเนี่ยขอให้รอไปก่อน
แล้วจุดหมายปลายทางอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ที่ระหว่างนี้จะหาทางยังไงในการที่จะหาเงินไปใช้หนี้เขาตรงนั้น
ถ้ามีอะไรอยากจะบอกได้ เอาไปถึงนี่ก่อนเลยแล้วกัน
แม่มณีเนี่ย เผื่อเขาดูอยู่เผื่อเขาฟังอยู่เนี่ยนะ

สำหรับหนูไม่มีหมดคำพูดกับเขาแล้วค่ะ
เพราะว่าคนไม่มีจิตใต้สำนึกนะคะก็ไม่สมควรคุยด้วย
คุยไม่รู้เรื่องค่ะคือคนแบบนี้เพราะว่าในขณะที่เขาผิดนะคะ

กฎหมายก็ยังบอกว่าเขาผิดเลยค่ะตอนนี้เขาผิดแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิดเลยไม่มีเลยค่ะใช่

น้องก็อยากฝากบอกทุกคนว่า อย่ามาเสี่ยงอะไรแบบนี้ มันไม่คุ้มกับชีวิตเราตอนนี้

ไม่ได้บอกแม่มณีแล้วบอกทุกคนเลย ไม่บอกแม่มณี
คือเราอยากเตือนทุกคนเลยว่าอย่ามาเล่นอะไรแบบนี้อีกเพราะว่าทำให้ครอบครัวเราพังแล้วเราต้องมาเป็นหนี้เป็นสิน
อาจจะมีคดีติดตัวด้วยก็ได้ค่ะ

พังค่ะสามีเลิกค่ะ

ก็อาจจะมีแต่ว่าเรื่องนี้เป็นหลักค่ะ
ก็คือว่าเขาเหมือนเพื่อนเขาก็มามาฝากเราด้วยไง

เขาก็เตือนตั้งแต่เริ่มเล่นเลยแหละว่าอย่าไปเล่นนะเดี๋ยวเขาโกงนะก็เคยต่อว่าหลายครั้งแล้ว อื
แต่เราก็ไม่ฟังเราก็คิดว่าเราเป็นแม่บ้านไงเราอยากมีเงินไปใช้
ไปใช้จ่ายอะไรอย่างนี้
เท่ากับวันนี้เป็นหนี้สามล้านกว่าบาท
ค่ะแต่ ก็ญาติพี่น้องก็ก็คือญาติพี่น้องไม่ได้อะไรแต่ว่าเราก็เกรงใจตรงนั้นไง แล้ว
เพราะว่าเงินเขาเขาก็เก็บมาทั้งชีวิตเหมือนกัน
แต่ถามว่าเรารับผิดชอบอะไรหนูก็ขายทองขายอะไรแบบ สำรองไปให้ ค่ะ
ก็คือตอนนี้หนูก็ไม่ได้มีงานทำเพราะว่าเป็นแม่บ้านไง
ขายของออนไลน์มันก็ไม่ได้ขายดีอะไรขนาดนั้นนะคะ
วันนั้นสามีมาบอกว่าไงวันที่เขาบอกว่าที่ว่าเลิกแล้วไม่อยู่ด้วยแล้วเนี่ย
เขาก็บอกให้ไปเก็บของ เก็บของกลับบ้าน
แล้วจะยังไงกับชีวิตต่อทีนี้
ก็คือก็ยังดีเรามีลูกไงคะ เราก็ต้องหางานทำ
แล้วก็ ตกลงคุยกับคนที่เขามาฝากกับเราไง
ว่าเราจะผ่อนจ่ายเขายังไงว่าเราไหวไหม
แต่เราไม่ได้มีทรัพย์สมบัติที่จะไปขายให้เขาเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานมานานแล้วค่ะ
เราก็คือได้กินเล็กน้อยกับการขายของออนไลน์อะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ฮะ รู้สึกยังไงที่คนที่เขาดูข่าวอันนี้ต้องต้องยอมรับนะ
เขาบอกว่าก็เราก็โลภเองเนี่ยไปหลงเชื่อเขาเอง
ยอมรับทุกอย่างจริงค่ะ ก็อยากฝากคืออย่าโลภไม่มีอะไรที่มันจะได้มาง่ายๆค่ะ
อินมีอะไรอยากฝากบอกทิ้งท้ายไหมฮะ
ก็ให้ทุกคนตั้งใจทำงานของตัวเองดีแล้วค่ะ
งานประจำหรืองานหลักงานที่มันได้มาด้วยหยาดเหงื่อของ ของตัวเองอะค่ะ
เพราะว่าถ้าเหงื่อไม่ตกเราก็ไม่ได้เงินหรอก
ขอบคุณทุกคนสำหรับข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอให้คดีผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
และ จดจำไว้เป็นบทเรียนสำหรับตัวเองแล้วก็ทุกคนด้วย
นี่ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสี่ท่านนะฮะขอบคุณทนายครับขอบคุณครับ

ติดตามความคืบหน้าของข่าวสารต่างๆเพิ่มเติมได้ในไทยรัฐนิวโชว์นะครับ